คุณผู้ชมครับประโยคที่ว่าเก๋ามาตั้งแต่รุ่นพ่อครับ
เป็นประโยคคุ้นหูของนักเรียนชายตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
แต่ว่าปัจจุบันนี้เด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่คุ้นชินกับประโยคนี้
เป็นโซโลแกนของรองเท้านันยางครับ
รองเท้านันยางนั้นอยู่คู่กับนักเรียนชายมา หกสิบ ปีจากอดีตจนถึงปัจจุบัน
ปัจจุบันเนี่ยทายาทรุ่นที่สามแล้วครับเข้าไปบริหารงานคือคุณจักรพลจันทวิมล
เขาเคยถูกสบประมาทว่าคนรุ่นนี้จะทำนันยางเจ๊งแบบไม่เป็นท่า
แต่วันนี้เขาพิสูจน์ให้เห็นนะครับว่าคนรุ่นใหม่สามารถนำสื่อโซเชียลมาทำการตลาด
แล้วก็พลิกวิกฤตเป็นโอกาสครับทำให้รองเท้านักเรียนหญิงเป็นที่รู้จักในชั่วข้ามคืน
แล้วก็กลับมาโด่งดังอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เขาบอกว่าการเป็นแชมป์ว่ายากแล้วแต่ว่าการรักษาแชมป์นั้นยากยิ่งกว่า
วันนี้เขาทำงานอย่างไรเพื่อให้นัญญานั้นกลับมาโด่งดังอีกครั้งหนึ่ง
ไปรู้จักกับคุณจักรพลจันทมิมลในถอดสูตรกับคุณกมลวันการีพัฒน์ครับ
เปิดตัวไปวันเดียวเท่านั้นของรองเท้าผ้าใบสีขาว รูปทรงเรียวงาม นันยางชูก้า
ก็สร้างกระแสฮือหาให้คนได้รู้จัก
ฮิตถึงขนาดมีแฮชแท็กนันยางชูก้า
ขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งของทวิตเตอร์ประเทศไทยเพียงชั่วข้ามคืน
ชัยพัฒน์ซอโสธิกุล และจักรพลจันทวิมลทายาทรุ่นที่ สาม
คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ
โดยชัยพัฒน์ทำหน้าที่ควบคุมและดูแลการผลิต
ขณะที่จักรพลดูการตลาดและคิดค้นนวัตกรรมใหม่
เพื่อปลุกตำนานรองเท้านักเรียนวัยเก่า
ที่มียอดขายมากกว่าปีละ ห้าพัน ล้านบาท
ให้กลับมาโลดแล่นอีกครั้งภายใต้โจทย์ใหม่

ผู้ใหญ่ก็คือคุณป้าคุณลุงที่อยู่รุ่นรุ่นสองนะฮะ
ก็มาบอกเด็กๆรุ่นสามที่บริหารอยู่เนี่ยนะครับว่า
เราต้องโตทุกปีนะ น่าจะต้องมีสินค้าใหม่
แต่ที่น่าสนใจคือว่ายังไม่มีตลาด
ยังไม่มีผู้เล่นในตลาดเนี่ยเจาะเข้าไปว่า
เราจะทำรองเท้าผ้าใบผู้หญิง
แล้วเลยตัดสินใจเนี่ยงั้นเราทำรองเท้าผ้าใบผู้หญิงละกัน
จักรพลเริ่มเข้ามาดูธุรกิจรองเท้านันยาง

โดยเริ่มจากตำแหน่งเล็กทำหน้าที่ประสานงาน

จนตอนนี้เข้ามาดูการตลาดนันยางอย่างเต็มตัว
คุณภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่เราที่เราไม่เปลี่ยนแน่นอน

คุณภาพนี่เรายังไงเราก็ไม่เปลี่ยนนะครับ
เราบอกว่าคุณภาพเนี่ยเป็นสิ่งที่
ตราตรึงใจของของผู้บริโภคอยู่ทุกสินค้านะครับ

นะครับ เพราะฉะนั้นเราเราลดตรงนี้ไม่ได้
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเปลี่ยนก็คือเปลี่ยนตามยุคตามสมัย
สไตล์การทำงานของแม่ทัพการตลาดในรุ่นที่ สาม
เน้นเทคโนโลยีเข้ามาปรับใช้กับการทำงาน

คิดไอเดียในการโพสต์และเป็นแอดมินเองด้วยค่ะ
ผมว่าเราเป็นคนชอบเทคโนโลยีมาตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆนะครับ
ตั้งแต่เด็กๆเราก็เล่นคอมพิวเตอร์
แล้วก็จบกึ่งหนึ่งของคอมพิวเตอร์มาด้วยนะครับ
แล้วก็เอามาใช้กับ นันยาง
เราเป็นสินค้าที่กล้าโพสต์ สินค้าของเราในรูปแบบไม่สมบูรณ์
ก็คือรองเท้าขาดขาดรองเท้าเน่าๆรองเท้าอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นเสน่ห์ของเรา
แล้วก็เด็กๆในแฟนเพจเขาก็เป็นคนส่งส่งรูปพวกนี้มาให้เรา
มีกรณีศึกษาในหนังสือการตลาดหลายเล่มที่ระบุว่า
ธุรกิจครอบครัวที่ยิ่งใหญ่มักจะล่มสลายในรุ่นที่สาม

แต่สำหรับจักรพลเชื่อมั่นว่า
หากพวกเขาสามารถยึดมั่นในปรัชญาความซื่อสัตย์
เป็นหัวใจในการดำเนินธุรกิจ
ไม่ว่ารุ่นไหนก็สามารถสานต่อธุรกิจตระกูลซอโสธิกุลได้
ความท้าทายในการที่คุณจักรจะสร้างตำนานบทใหม่ให้กับนันยางค่ะ
จะต้องเผชิญกับอะไรบ้างคะ

ก็การรักษาแชมป์นี่ยากกว่า
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท้าทายอย่างหนึ่งเลยคือ
เขาบอกว่าธุรกิจครอบครัวเนี่ย
รุ่นที่ สาม เจ๊งแน่นอน
เพราะฉะนั้นเรายังไม่ต้องเอาว่าเราขายดีขึ้น
หรือว่าเราจะเดินเติบโตไปยังไง

เราขอให้เรารักษาปรัชญาของคุณตาคุณยาย คุณลุงคุณป้า
พ่อคุณแม่นะที่ ไว้วางใจให้พวกเรามาช่วยกันทำงานเนี่ย

ในวันว่างของหนุ่มนักบริหารไฟแรงคนนี้
เลือกออกกำลังกายเรียกเหงื่อด้วยกีฬาฟุตบอลค่ะ
ลีลาการฟาดแข้งไม่ธรรมดา
สมัยเรียนมีดีกรีเป็นถึงทีมนักฟุตบอลโรงเรียน
เวลาเหงื่อออกหรือว่าเวลาเล่นกีฬาอะไรต่างเนี่ยนะครับ
มันก็จะทำให้คลายเครียดแต่เราไม่ค่อยรู้หรอกเราเราพอ

หลับสบายวันรุ่งขึ้นก็จะทำงานได้ดีขึ้น
จักรพลใช้กีฬาที่ชอบนี้
นำไปต่อยอดธุรกิจนันยาง
เปิดโอกาสให้เยาวชนที่มีใจรักกีฬาฟุตบอล

ในชุดนักเรียนหรือโกหนูอีกด้วยค่ะ
แม้ว่าการสารต่อความสำเร็จจากในอดีต

แต่จักรพลก็ยังยึดมั่นในแนวทางเดิม

สร้างให้นันยางเป็นรองเท้าที่ทนทาน
ใช้งานได้จริง ราคาจับต้องได้

เพื่อพาอาณาจักรสู่องค์กร หนึ่งร้อย ปี
ภายในยุคที่รุ่นที่สาม กุมบังเหียน กมลวรรณการีพัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน